ทีนี้มาดูกันอีกหนึ่งเรื่องเรื่องที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์
ก็คือกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นชาวอังกฤษ
เดินทางมาเที่ยวในบ้านเราลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วไปเรียกแท็กซี่ค่ะตั้งใจเรียกแท็กซี่จากสุวรรณภูมิ
ไปส่งที่บางลำพูปรากฏว่าคนขับรถแท็กซี่ก็กดมิเตอร์ตามปกติ
พอไปถึงปลายทางปรากฏว่าแท็กซี่มันเป็นแท็กซี่เทอร์โบค่ะคุณผู้ชม
มิเตอร์แบบเทอร์โบเพราะว่า ราคาค่าโดยสาร สุดท้าย
มันไปขึ้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท เกือบ สี่พัน นะคะเป็นไปได้ไหม
จากสุวรรณภูมิไปบางลำพูมันสักประมาณสามสิบสามกิโลเมตร
แล้วดิฉันถึงขั้นลองคำนวณเลยนะคำนวณตัวเลขดูเป็นแบบขั้นบันไดถูกไหม
ระยะทางเริ่มต้น หนึ่ง กิโลเมตร เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท
จุดสตาร์ท สองถึงสิบสอง กิโลเมตร อยู่ที่กิโลเมตรละ ห้า บาท
กิโลเมตรอยู่ที่กิโลเมตรละ ห้าจุดห้า บาท

บวกลบคูณหารเบ็ดเสร็จราคาอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดบาทไม่เกินนี้
เอาล่ะตีว่ารถติดบวกไปเลยสามร้อยบาทไม่เกินนี้ค่ะ
ค่าทางด่วนไปก็ประมาณนั้น
นักท่องเที่ยวบอกว่าเอาแล้วโดนหลอกแล้ว
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ก็คือ
นายเสวยพุทธิศาลเป็นคนขับรถมิเตอร์คันดังกล่าวนะคะ
ททหารสบศสี่ศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานคร
ซึ่งไปแก้ไขดัดแปลงมาตรามิเตอร์นี่ไง
แล้วก็ไปเรียกเก็บค่าโดยสารเกินอัตรากว่ากฎหมายกำหนด
ซึ่งผู้ต้องหาถูกนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษไปร้องเรียนบอกว่า
ช่องโดยสาร สี่สิบสี่ เพื่อเดินทางไปถนนรามบุตรีย่านบางลำพูกรุงเทพ
ซึ่งคนขับก็มีการกดโดยค่าโดยสารปกตินั่นแหละ
คือถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่ที่เขาไม่กดเนี่ยเขาก็เหมากันเลยใช่ไหม พันสองพันสาม ครับ ใช่ค่ะ
ก็กดค่ะกดไปเลยปรากฏว่าพอไปถึงปลายทาง
นักท่องเที่ยวบอกว่าเอาแล้วโดนหลอกแล้วนะคะ
ก็เลยเข้าร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
จะบอกว่านักท่องเที่ยวเขาไม่ได้โง่นะคะ
เขารู้เขารู้ใช่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่สุดแล้ว มันมีโซเชียลไง
นี่ไงคุณผู้ชมมันอยู่ตรงนี้แหละประเด็น
โดยมีการติดตั้งวงจรไฟฟ้าสวิตช์ลับ
เพื่อเพิ่มราคาค่าโดยสารอันนี้มันผิดกฎหมาย
ทีนี้จากการสอบสวนนายเสวยเองก็ยอมรับสารภาพ

เพิ่มขึ้นจริงโดยอ้างบอกว่า

แล้วก็ไปลงมือดัดแปลงด้วยตัวเองทำเองด้วย
ที่สุดแล้วก็มีการลงโทษจากสองส่วน
ส่วนแรกในส่วนของสนามบินก่อน
สนามบินสุวรรณภูมิทั้งสนามบินดอนเมือง
เขามีการเพิกถอนใบอนุญาตเข้าไปรับส่งผู้โดยสารในสนามบินสองจุด
ส่วนกรมการขนส่งทางบกต้นสังกัด
ก็เรียกตัวนายเสวยไปอบรมจำนวนสามชั่วโมงและมีการสั่งปรับ
ข้อหาแรกคือแก้ไขดัดแปลงอุปกรณ์ส่วนควบก็คือดัดแปลงมาตรามิเตอร์
อันนี้โทษปรับสูงสุดคือ สองพัน บาท
ข้อหาที่สองคือเรียกเก็บค่าโดยสารหรือค่าบริการเกินอัตราที่กำหนด
ซึ่งมีโทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาท
เบื้องต้นทางต้นสังกัดก็คือกรมการขนส่งทางบกได้มีการสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้ต้องหาเป็นเวลาหกเดือน
ไงซวยไงเขาเรียกว่าทุบหม้อข้าวตัวเองทำลายอาชีพตัวเองด้วย
แล้วก็แบบนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศด้วยนะเอาจริง
นักท่องเที่ยวที่เขามาเขาก็ไปพูดต่อกันแบบนี้ค่ะ